ว่าเจอนางฟ้าเดินดินตัวเป็นไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
เป็นซุปตาเบอร์หนึ่งของเมืองไทยนี่เองหรือว่าคุณอ้ำพัชราภานะคะ
ที่บอกว่าเป็นนางฟ้าเดินดินเนี่ยไม่ใช่อะไรเพราะว่าเรื่องของความมีเมตตาของคุณอ้ำนี้นะคะ
มักจะให้ความช่วยเหลือทั้งคนแล้วก็สัตว์โดยเฉพาะน้องหมาเนี่ยให้อย่างไม่มีเงื่อนไขเลย
ใครก็ยกให้เธอเป็นนางเอกตัวจริงทั้งในจอแล้วก็นอกจอทั้งหน้ากล้องแล้วก็หลังกล้อง
แต่ว่าล่าสุดค่ะต้องบอกเลยว่าเรียกเสียงชื่นชมได้ทั่วโลกโซเชียลอีกแล้ว
คุณอ้ำเนี่ยเขานั่งยองคุยกับคนขายขนมริมฟุตบาทแบบไม่ถือตัวเลย
มีการเปิดเผยรายละเอียดมาค่ะว่าคุณอ้ำเนี่ยขอเหมาขนมคุณยาย
เหมาทั้งแผงเลยรวมไปถึงแผงลอตเตอรี่ข้างด้วย
หมดไปกว่าสองหมื่นบาทเลยทีเดียวงานนี้นะคะ
เหล่าคนรักอ้ำก็ประทับใจสุดแล้วก็พูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่า
นี่แหละเพราะแบบนี้แหละถึงได้ปลื้มซุปตาคนเก่งคนนี้นักหนานะคะ
งานนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าคุณอ้ำเองจะทราบหรือเปล่าว่าการทำดีแบบเงียบของเธอ
คือเธอไม่ได้โพสต์เฟซบุ๊กโพสต์อินสตราแกรมอะไรเลย
แต่ว่ามีคนแอบถ่ายมาแล้วก็ลงเพจนั่นเองนะคะ
น้องมายูนะคะคุณหนิงแล้วก็น้องนิริน

แล้วก็อีกหลายต่อหลายคนค่ะไปเคาน์ดาวน์กัน
แล้วก็ทัวร์ไหว้พระทำบุญอยู่ที่มาเกาะ
ส่วนซุปตาสาวเธอจะขออธิษฐานขอพรอะไร
งานเงินสุขภาพหรือว่าเรื่องความรัก

นี่แหละเป็นความดีที่พี่อ้ำเขามักจะทำเสมอ

แต่ว่ามีคนเห็นก็เลยมีคนเอามาบอกต่อนะคะ
สมแล้วกับเป็นซุปตาเบอร์หนึ่ง
สวยทั้งภายในและก็ภายนอกจริงค่ะ นั่นแหละ